เอาละครับเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นที่เกาะเต่าสุราธานีของไทยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง

เป็นเกาะแห่งความตายคือมีนักท่องเที่ยวมาเสียชีวิตหลายราย
ทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิตต่อเนื่องติดต่อกันมาตลอดนะฮะ
ถ้าจะนับไปเนี่ยเอาคดีที่ดังแล้วก็ล่าสุดที่ยังจำกันได้เนี่ย
คือสี่ปีที่แล้วสองนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวชาวอังกฤษ
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วผู้หญิงเนี่ยคือถูกข่มขืนด้วยมีร่องรอยถูกข่มขืนด้วยนะฮะ
ก็เกิดขึ้นที่หาดสายรีที่เกาะเต่าสุราธานี

คือสื่อต่างชาติบอกว่ามาลองนับดูนะคะ
ในช่วงระยะเวลาหกปีที่ผ่านมา

คือเขาแบบไล่เรียงเลยว่าปีนี้ปีนี้เกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไง
บาดเจ็บล้มตายแบบปริศนามีการถูกคมคืนลักทรัพย์อะไรพวกนี้
คือเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เกิดขึ้นที่หาดทรายรีที่เกาะเต่าจังหวัดสุราชธานีเนี่ย
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้เป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่า ใช่ค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับณขณะนี้นะฮะ
คนก็ยังติดใจสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะใช่ผู้ต้องหาตัวจริงหรือเปล่า ใช่
ก็มีกระแสข่าวลักษณะที่ว่าถูกซ้อมถูกบังคับให้รับสารภาพหรือเปล่า
เพราะว่าตัวแรงงานต่างด้าวชาวพม่าที่ถูกจับก็พยายามที่จะบอกว่า
เขาถูกซ้อมนะครับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตำรวจของไทยก็ยืนยันว่าเนี่ย
ชัดเจนถูกต้องทำคดีอย่างเต็มที่ตรงไปตรงมาเอาเป็นว่า
ในมุมของเราเราก็ทำคดีคลี่คลายคดีอย่างเต็มที่ ใช่ค่ะ
แต่ในมุมของชาวต่างชาติต้องยอมรับว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกไป
มันกระทบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว อืม
ล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับสื่อต่างชาตินะฮะ
เผยแพร่เรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่ง
คือเธออ้างว่ามาเที่ยวที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานีกับเพื่อน
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะแล้ววันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ย
ซึ่งเป็นคืนวันเกิดเหตุนะครับหญิงสาวคนนี้ไปกับเพื่อนชาวอังกฤษนะฮะ
เธอก็บอกว่าตั้งอยู่ริมหาดทรายรี อีกที่หนึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ
ทั้งสองร้านเนี่ยนะฮะทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่า
พอดื่มกินกับเพื่อนนะฮะมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย
ในตอนเช้าปรากฏว่าตัวเองนอนเปลือยเปล่าอยู่บนหาดสายรี
ข้างมีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วพอเธอตื่นมาผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างเห็นว่าเธอเริ่มฟื้นคืนสติ
ก็ยิ้มยิ้มให้หน่อยนึงแล้วก็เดินหนีไป
ตรวจสอบในตัวเธอนอกจากจะท่อนล่างเปลือยเปล่าแล้ว
แล้วก็เงินสดราวสามพันบาทถูกขโมยไปนะฮะ
ก่อนที่วันที่สองกรกฎาคมหญิงสาวคนนี้จะเดินทางกลับประเทศอังกฤษนะครับ
ซึ่งสื่อต่างชาติรายงานว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความไปแล้วนะ
แจ้งความกับตำรวจที่สพเกาะพงัน
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธที่จะลงบันทึกประจำวัน
กรณีที่เธอบอกว่าเธอถูกข่มขืนกระทำชำราว

ก็แค่ถูกรักทรัพย์อะไรแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวทางฝั่งตำรวจของเราเนี่ยวันนี้ตำรวจชี้แจงแล้ว
โหทุกนายที่เกี่ยวข้องเลยทุกหน่วยงานเลยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ดูเรื่องของข่าวจากต่างประเทศที่เขาออกมาก่อน
ส่วนเพื่อนของผู้เสียหายนะครับเปิดเผยว่าในคืนเกิดเหตุ
ก่อนที่ผู้เสียหายจะออกจากบาร์ไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
พยายามจะเข้ามาเช็คมาดูผู้เสียหายอยู่หลายครั้ง
ระบุว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านเสีย จึงไม่สามารถตรวจสอบภาพเหตุการณ์ได้
คือพอเหตุการณ์นี้มันเผยแพร่ออกไปคนก็แบบโอ้โหเกาะเต่าอีกแล้วเหรอ ใช่
เกาะเต่าสุราธานีของไทยแล้วเหรอแล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเหมือนกับ
มึนจำความอะไรไม่ได้ถูกมอมยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วเธอก็อ้างว่าขอให้ตำรวจดูกล้องวงจรปิดที่บาร์แต่ตำรวจก็อ้างว่ากล้องวงจรปิดเสีย
แล้วเหมือนกับตำรวจไทยเนี่ยปิดข่าวเรื่องนี้ให้เงียบหรือเปล่าจนเธอตัดสินใจบินกลับไปที่อังกฤษ
เธอก็บอกแปลกใจเหมือนกันทำไมกรณีของเธอเนี่ยไม่เห็นเป็นข่าวที่เมืองไทยเลย
อันนี้เป็นมุมจากสื่อต่างชาตินะที่เขารายงานกัน
เหตุการณ์นี้เลยทำให้คนย้อนไปถึงเหตุสะเทือนขวัญล่าสุดที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่านะครับ
เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือ สี่ ปีก่อน มีคนไปพบศพของสองนักท่องเที่ยวหญิงแล้วก็ชายชาวอังกฤษนะครับ
คือนายเดวิดมิลเลอร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี กับนางสาวแฮนนาวิทริตอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตอยู่บนหาดทรายรีในสภาพถูกทุบด้วยของแข็งจนเสียชีวิต
โดยฝ่ายของผู้หญิงเนี่ยยังถูกข่มขืนแล้วก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย
เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้โอ้โหชื่อเสียงของ เกาะเต่าที่สุราชธานีเนี่ย
ปี สองห้าหกหนึ่ง ประเทศไทยยังเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่หรือไม่
โดยอ้างถึงกรณีที่มีรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างน้อยสิบรายมาเสียชีวิตอย่างปริศนาที่เกาะเต่าในช่วงหกปีที่ผ่านมา
โดยครอบครัวของผู้เสียชีวิตอ้างว่าได้แจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจในพื้นที่แล้วแต่ไม่มีการดำเนินการสืบสวนแต่อย่างใด
เขาก็ย้อนกลับไปว่าแต่ละคดีที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเสียชีวิต
ก็ไล่เรียงไปตั้งแต่กรณีของนายนิกเพียสันเป็นชาวอังกฤษ
อายุ ยี่สิบห้า ปี เจอเป็นศพลอยอยู่ในอ่าว
ตำรวจบอกว่าตกจากผาสูงกว่า สิบห้า เมตร
แต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อเพราะว่าผลชนสูตรเนี่ยไม่มีกระดูกหักเลย
แล้วครอบครัวก็อ้างว่าไม่มีการสอบปากคำพยานเลยแม้แต่คนเดียว
ก็เป็นเหตุเชิญขวัญไล่เรียงมานะคะ
ต่อมาก็เป็นกรณีที่คุณภาคภูมิบอกไปแหละ
ที่ถูกข่มขืนแล้วก็ถูกฆ่าด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เป็นคดีใหญ่
คือในสื่อต่างชาติเขาไล่เลี่ยงเป็นคดีเป็นคดี
ก็เหมือนกับเวลาที่เรามีเหตุอาจยากรรมนะ
อย่างทำร้ายพลทหารในค่ายทหารบาดเจ็บเสียชีวิต
เราก็จะไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์
ซึ่งตรงนี้มันแน่นอนว่ามันกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ของไทยก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ

เราก็ถูกมองในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน

ว่าเป็นการทำงานที่เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้เนี่ยเราได้ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่หลายนายหลายคนเลยนะคะที่เขาออกมาให้ข้อมูล
ล่าสุดพลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
รวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งสพเกาะเต่าสพเกาะพงัน
ร่วมประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
แล้วก็บอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้
จากพันธุ์ตำรวจเอกสถิตคงเนียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพงันแล้ว
ว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปีคนนี้ค่ะ
เดินทางมากับเพื่อนชายชาวต่างชาติเป็นประเทศแถบยุโรปนะคะ
แล้วเขาก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่า
โทรศัพท์มือถือกับเงินสด สามพัน บาทหายไป
ที่บริเวณหาดสายรีตำบลเกาะเต่าเมื่อยี่สิบหกมิถุนายน
และไม่ยืนยันว่าถูกโจรกรรมหรือทำหายเอง
ทางพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งให้ทราบว่า
ผู้เสียหายต้องเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แต่นักท่องเที่ยวเขาก็บอกว่าไม่สะดวกแล้วก็ไม่ประสงค์จะดำเนินคดี
แค่อยากต้องการหลักฐานเพื่อไปเคลมประกันเท่านั้นเอง
พนักงานสอบสวนก็เลยอำนวยความสะดวกให้ยืนยันว่าตัวผู้เสียหาย
ไม่ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกข่มขืนนะคะ
แล้วก็ขอหลักฐานเพื่อไปเคลมประกันเวลาเดินทางกลับประเทศเท่านั้น
ทางพนักงานสอบสวนของไทยยืนยันแบบนี้ค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็ยืนยันนะคะว่า
ไม่เจอเหตุการณ์ตามที่ผู้เสียหาย
หรือตามที่มีการรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศรวมถึงเว็บเพจต่าง
ที่ออกมารายงานในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือไม่มีข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนั้นเลย
ซึ่งตอนนี้ก็รายงานข้อที่จริงไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
ซึ่งก็มอบหมายให้ทางฝ่ายกฎหมายตรวจสอบที่มาที่ไปของข่าว
ซึ่งถ้าพบว่าใครเป็นต้นทางในการนำเสนอข่าวนี้
ในลักษณะที่มันไม่เป็นความจริงค่ะ
ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดเรื่องของการ
นำเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วย

ไม่ได้มีการมาแจ้งความ

ยืนยันว่าไม่เคยมีการแจ้งความเรื่องนี้ในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าหากมีการมาแจ้งความจริง
ก็เป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจจะไม่รับแจ้งความ
ขณะเดียวกันได้รับรายงานว่าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม
มีเจ้าของโฮสเทลในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเกาะเต่ามาแจ้งว่า
มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษได้ส่งข้อความมาหานะฮะ
แจ้งว่าขณะที่พักอยู่ที่เกาะเต่าได้ถูกคนร้ายข่มขืน

ขอให้เจ้าของโฮสเทลรับผิดชอบ
หลังจากรับแจ้งตำรวจเกาะเต่าก็ไปตรวจสอบทันทีเลย

แต่ปรากฏว่าในช่วงเวลาที่ผู้เสียหายอ้างถึงเนี่ย
มันทิ้งระยะห่างเกินไปนะครับ

พอจะสอบปากคำผู้เสียหายก็ปรากฏว่า

คือถ้าจะเทียบเคียงกับนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้นะ
ถ้าคนที่แจ้งคือคนเดียวกันนะ
เขากลับไปตั้งแต่สองกรกฎาคม
แล้วค่อยโทรมาที่โฮสเทลนี้แปดสิงหาคม

จากการตรวจสอบการเดินทางเข้าออกประเทศไทย
พบว่านักท่องเที่ยวหญิงอังกฤษคนนี้
เดินทางเข้ามายังประเทศไทยทางด่านสุวรรณภูมิ

แจ้งถิ่นที่อยู่ที่พักแห่งหนึ่ง

มีกำหนดอยู่ที่ไทยถึงสิบเอ็ดสิงหาคม
พบว่าเดินทางออกจากไทยเมื่อยี่สิบสองนาฬิกาวันที่สองกรกฎาคม

ขณะนี้ได้ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุราชธานี
แล้วก็โฮสเทลที่ผู้เสียหายเข้าพักแล้ว
เพื่อจะตรวจสอบรายละเอียดการเดินทางเข้ามายังจังหวัดสุราธานีอีกครั้งหนึ่ง

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า

พยานหลักฐานอื่นย้อนหลังในบริเวณที่เกิดเหตุ

แล้วก็จะเรียกพยานและผู้เกี่ยวข้องกับผู้เสียหาย
มาสอบปากคำเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไป
นอกจากนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา

ยังเน้นย้ำให้ตำรวจทุกหน่วยบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน
กำชับให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องเร่งคลี่คลายคดีนี้
โดยอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญ
รวมถึงกำหนดแนวทางปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยด้วย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาเที่ยวหรือว่ามาพักอาศัยอยู่ในไทย
ส่วนกรณีที่มันเกิดเหตุขึ้นบ่อยนะฮะ
รักทรัพย์ทั้งความไม่ปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ในพื้นที่เกาะพงันเกาะเต่าเกาะสมุยที่สุราธานี
วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ประชุมหารือร่วมกันนะครับ
แล้วก็กำหนดมาตรการแนวทางป้องกัน
โดยจะเพิ่มความเข้มงวดในการออกป้องกันและปราบรามจุดเสี่ยงต่าง
ลงพื้นที่หาข่าวเกี่ยวกับกลุ่มอาชญากร

บุคคลที่เพิ่งพ้นโทษที่มาอยู่ในพื้นที่
ผู้ก่อเหตุในคดีต่างมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ได้มีการตรวจสอบไปแล้วค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของการแจ้งความ
เรื่องทรัพย์สินศูนย์หายเท่านั้นนะคะ
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เข้าข่ายนักท่องเที่ยวแจ้งความ
เพื่อนำใบแจ้งความไปเคลมประกันจากประเทศต้นทาง
ที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ครั้งล่าสุดก็พบในพื้นที่สอนอลุมพินี
คือถ้ามีเอกสารต่างเหล่านี้เขาก็ไปเคลมประกันที่ประเทศของเขา
เวลาเขากลับไปเวลาทรัพย์สินหายของหายโทรศัพท์หาย

ตำรวจท่องเที่ยวก็บอกว่าก็ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดล่ะค่ะ
ถ้าพบก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทยฐานแจ้งความเท็จนะคะ
ถ้าข้อมูลที่ให้มามันไม่เป็นความจริงนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประสานกับทางสถานทูตด้วยนะคะ
เดี๋ยวประสานกับสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ถ้าว่ามันไม่เป็นจริงนะ

แต่เขาก็อำนวยความสะดวกให้
แล้วนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเรื่องดำเนินคดี
เขาแค่ต้องการ เอาเอกสารเนี่ยไปเคลมประกันเนี่ย อยากได้เอกสาร
คือมันต้องเอาให้ชัดว่ามันใช่แบบนี้จริงนะครับ